เดี๋ยว แมน
นิดเดียวแป๊บเดียวครับ หอมเลยเหรอ หอมเลยเหรอ
ฮะ เออเดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวทีหลังก็ได้ แล้วมันจะเปื้อนไหมล่ะ อ่าคุยก่อน

เพราะว่าก็เราก็เตรียมงานกันมา

แต่ว่างานก็ออกมาดีมาก

ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากด้วย

ใช่ เพราะว่าเห็นว่า มีผู้ใหญ่ที่เรารัก
แล้วก็ทุกๆคนญาติพี่น้อง

ก็คือแบบบางคนก็แบบตั้งใจที่จะมาให้พร
ก็ถือว่ามีความสุขมาก
แล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่เราเคารพด้วยครับ
แต่เมื่อคืนคือสี่ทุ่มก็หลับแล้ว มันก็มันก็รู้ว่าเออเราต้องมาเราต้องมาเป็นงานวันสำคัญ
ก็อยากให้มันสดชื่นแจ่มใสเจอเพื่อนพี่น้องอย่างนี้

พิธีมั่นก็ เต็มไป ด้วยความสุข ดี มาก
ก็เป็นพิธีไทยทั้งหมดนะคะ

เจ้าบ่าวไม่ค่อยเจ้าสาวไม่ค่อยมีน้ำตาแล้ว
แต่เจ้าบ่าวแอบน้ำตาคลอตลอดเลยอะ

แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งมงคลในชีวิต

อย่างผมก็จะชอบเรื่องพิธี

ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นเรื่องงามยามดีหมด
ไม่ว่าจะเป็นน้ำพระพุทธมนต์

แล้วก็ไปเอาน้ำมนต์มาจากวัดพระแก้ว

คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องให้พรตอนรดน้ำเราก็รู้สึก

ดีใจไหมครับมันเหมือนงานแต่งในฝันที่เราวางไว้ไหมครับเพราะว่าเจ้าสาวนี่เขาทำเต็มที่เลย ครั้งนี้ ต้องคุณไป ก็ผมก็

แล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันมันสำคัญนะ เวลาสถานที่ที่แบบน้องๆ พี่ๆ มานั่งกันอยู่แล้วแบบ มันมองดูแล้ว
อันนี้คือเป็นธีมที่ผมชอบผมชอบดอกบัวด้วยครับมันเป็นมันชื่อว่าอะไรปฐุมมาศ
โกสุม โกสุมปทุมมาศซึ่งซึ่งซึ่งดอกบัวเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมชอบแล้วก็ออกมาได้อย่างดีเยี่ยม
แล้วก็มีคนที่เรารักอยู่ล้อมรอบยิ่งทำให้รู้สึกอบอุ่นและเป็นมงคลมาก
คุณแม่เนี่ยบอกมาหลายปีอยู่แล้วตลอดแต่คุณพ่อคุณพ่อก็บอกว่าฝากฝากลูกสาวด้วย

บอกได้ครับได้ครับยินดีได้ครับ
ส่วนมากทุกคนก็จะฝากเรื่องมีลูกมีหลานนะครับผู้ใหญ่
คุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะ
คนที่มาแล้วก็พรศักดิ์สิทธิ์ของผู้ใหญ่ที่ออกมาจากหัวใจ

ทำให้เรารู้สึกปราบปลื้ม
แล้วก็รู้สึกดีที่แบบบางคนญาติผู้ใหญ่หลายท่านเราไม่เคยได้เจอนานแล้ว
กับงานเราสินสอดหลายคนพูดถึงกันมากเลยครับ

ไม่อยากให้มองอย่างนั้นผมผมรู้สึกว่า
มันก็ดีอย่างที่หลายคนก็คอยดูเรื่องพวกนี้นะครับ

แต่ว่าเอาจริงแล้วผมอยากให้มองว่าความรักของผมกับใบเตยมากกว่า
ซึ่งที่มันฝ่าฟันอะไรกันมาเยอะๆทั้งคนว่าเราคนดูถูกใบเตยดู

ผมอยากจะให้มองว่าวันนี้เราเราจับมือกันมาข้ามผ่านเรื่องทั้งหมด
แล้วก็ทำให้เราเห็นด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด

สินสอดก็คือสมศักดิ์ศรีที่กับผู้หญิงกตัญญูคนหนึ่งสู้ชีวิตมาทั้งชีวิตสมศักดิ์ศรี
ถือเลขถือเลข

ใช่ดีกว่ามันมันไม่ไม่มันรวมมันมันนับ
คือมันเลขสี่สิบห้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเลขที่เราตั้งใจค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเบอร์โทรตั้งแต่คบกันปีแรก
เตยต้องอธิบายสตอรี่นิดนึงว่าทำไมถึงต้องเป็น สี่สิบห้า
โทรที่พี่แมนซื้อให้เป็นเบอร์คู่เราสองคน

เป็นเลขลงท้ายด้วยของพี่แมน

แล้วก็รวมแล้วเป็นเลขเก้า

ก็คือไม่ถึงขนาดนั้น

แล้วก็อะไรที่มันรวมได้เท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าสมศักดิ์ศรีกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมานะครับ
แล้วก็เป็นลูกสาวกระตันยูของคุณพ่อคุณแม่เขา

เพราะว่าไปดูหลายที่มากนะครับ ไป ดูตอนนี้บ้านเนี่ยเราก็ ตอนนี้เราเราทำเองด้วย ใช่ ค่ะ
พอทำเองปุ๊บอ๋อปัญหามันเป็นอย่างนี้ บ้านน็อกดาวน์มันเป็นอย่างนี้
อะไรเราเราก็ค่อยๆดูครับตอนนี้ ไม่ไม่รีบเร่งกัน ค่ะกำลังเลือกค่ะ
แล้วตอนที่ยังรอเรือนหอนี้เตยต้องย้ายไปอยู่บ้านพี่แมนก่อนในชั่วคราวหรือยังไงครับ ตอนนี้ค่ะ ก็ ก็
น่าจะสลับสลับสลับกันอยู่แต่ก็พยายามแบบ ดูบ้านที่อยู่กันสองคนให้ให้ได้เร็วที่สุด
ตอนนี้ก็แบบกำลังจะ final แล้วล่ะค่ะว่าจะได้ที่ไหนค่ะ แพลนฮันนีมูนฮันนีมูนอะไรอย่างนี้เรา ฮันนี
คือต่างประเทศหมดเลยเหรอครับหรือว่าไง ค่ะ

แล้วก็ต่างประเทศหมดเลยแล้วก็มีทั้งฮันนีมูนทริปด้วยแล้วก็เป็นการทำงานด้วย
แต่พี่ไม่ค่อยอยากให้ไปก็จะรีบผลิตทายาทก่อนเผื่อจะได้ไม่ต้องไป

เราก็รู้สึกว่าเราก็กลัวเปลืองเงิน
แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาขอเที่ยวก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยมีลู่ กให้ ใช
เราก็บอกว่าอยากมีเลยแม่แก่แล้วอะไร
คือถ้าถ้าเขามีเร็วๆนี้ก็อาจจะต้องไม่ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ผลิตตอนเที่ยว
ก็มาวันนี้คืนนี้ก็ยิ่งดี
นะครับ ทำไมใจก็ยอมยอมใจอ่อนแล้วใช่ไหมไม่ไม่เที่ยวแล้วก็ได้ ไม่ค่ะ ไม่ใช่อ่อน
คือคืนนี้แบบว่าอยากจะเที่ยว

คือตั้งใจว่าเดือนมกรานี่แหละค่ะ
ก็ตั้งใจจะผลิตทายาทเลย

คือพี่แมนจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้อง

แล้วก็มันต้องใช้เวลาไหน

แต่ตอนนี้เรายังเที่ยวได้

ตอนนี้ก็เหลือเตยที่ต้องเคลียร์ ก็คือต้อง

ก็น่าจะมกรามีให้เลยค่ะ

ก็ยังจะมีงานเหลือบ้างนิดหน่อยที่ต้องทำ

ช่วงคนจะเริ่มไปเที่ยวปีใหม่

เราก็ใช้เวลาตรงนี้เที่ยวให้เต็มที่ใช่ค่ะ
แล้วหลังปีใหม่กลับมาก็ผลิตอาจจะผลิตตั้งแต่วันไปฮันนีมูนเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับพี่แมน ต้องยอม โอเคครับโอเค ต้องยอม
ต้องยอมก็เขาก็อยากเที่ยวก็จริงแต่ว่าเราก็พูดเราก็เถียงกับเขาตอนแรกว่าเราก็เที่ยวกันมาเยอะแล้ว ก็อยากรีบๆมีทำหน้าที่ยังไม่เคยอาชีพที่ยังไม่เคยได้ทำคือเป็นพ่อของคน

ซึ่งน้องสาวอะไรก็มีกันทุกคนแล้วเหลือผมคนเดียว
เรียกว่าเป็นคนตามใจภรรยาเหมือนกันนะ

นอกจากจะ plan มีลูกแล้ว
เตรียมตัวการใช้ชีวิตคู่ยังไงบ้างครับ
ก็เราใช้ชีวิตคู่กันมา
เราเรียนรู้กันมาหลายปีพอสมควร

อย่างที่บอกว่าถ้ามีบ้าน

หนังคนละเรื่องอะไรเงี้ยพี่เชื่อว่า
มันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแบบ

ก็ยังคุยว่าสไตล์การใช้ชีวิตมันไม่เหมือนกัน

ซึ่งพี่ว่าชีวิตมันจะยืนยาวได้โดยการที่เราเป็นตัวของตัวเอง

ก็พยายามเริ่มเริ่มแบบศึกษาเริ่มไปเรียน
แต่ว่าเอาจริงแล้วก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
เพราะว่ากะว่าโอเคถ้าแต่งงานแล้ว

มีน้องเลยก็คงจะอยู่บ้าน
ก็ดูแลสามีแล้วก็เลี้ยงลูกให้ดีที่สุด
ค่ะ

เบรกเร็วอะค่ะแค่นั้นเองอืม

เขาก็เป็นคนน่ารักนะครับ
ก็คุยกันก็เขาก็เลือก

ครึ่งหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าตอนเนี้ยอ่า

แล้วแต่ผมว่างานก็ยังเหมือนเดิม
เพราะว่าอาจจะเปลี่ยนได้

เป็นแบบลูกทุ่งนุ่งสั้นไปเต้น

มากนะครับผมเชื่อว่ามีอีกหลายงานที่ที่เขา
ทำได้แล้วผมเชื่อว่าการ
การเป็นแม่ก็ยังมีงานได้ด้วย

ไม่ห่วงมากแต่ว่าช่วงแรกเท่านั้นเองที่

เป็นศรีภรรยาเราความเซ็กซี่ก็

ผมต้องมากขึ้น

เราก็เข้าใจพี่แมนแหละ

ไม่ขนาดไม่ต้องเซ็กซี่เห็นไหม
ไม่ต้องเนี่ยดูดิผมยังชอบตั้งแต่เดินลงมา
คือสั่งห้ามเซ็กซี่นอกบ้าน ไม่ครับยังไม่
แต่ว่าเขาก็เขาก็เรียบร้อยขึ้นไปเองนะ

แล้วผมเชื่อว่าถ้าใบเตยยิ่งเป็นแม่คน
เขาอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปก็ได้
หรือว่าแม่เซ็กซี่ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
พรีเวดดิ้งแซ่บมาก

แต่คนฮือฮากันรูปแต่ละรูปคือแซ่บมาก ครับผม ค่ะก็
เอาจริงก็ต้องขอบคุณมากเลย
สำหรับทุกที่อะเนาะ ที่ ใช่
ที่ช่วยกันทำให้งานของเรามันเพอร์เฟค
ตั้งแต่พรีเวดดิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นวนัทกูตู
โบโบสตูดิโอค่ะ แล้วก็รวมถึงพี่จอร์จธดาวาริศ
คือเพิ่งรู้ว่าคนรักภรรยาเยอะมากก็ดีใจ
ทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยเราใช้เงินเยอะหรือเปล่า
ทุกคนทำให้เราโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ
แล้วก็แบบน่ารักมากเกือบหลายที่ครับ
ที่แบบว่าช่วยเหลือเยอะมากแม้กระทั่งเรื่องชุดเรื่อง
ทุกอย่างมีแต่คนรักใบเตยอันนี้ต้องขอบคุณด้วย
ว่าเขาเป็นคนน่ารักจริง
ดี ครับ ดี ดี มาก นะคะไม่นึกว่าทุกคนจะแบบ
จะชอบเพราะว่าอย่างใบเตยกับพี่แมนก็เราก็รู้สึกว่า
ก็เป็นปกติเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็แต่งงานก็ต้องถ่ายพรี
จากทุกแบรนด์เลยเนาะกลายเป็นถูกแชร์เยอะมากค่ะ
ก็ขอบคุณมากเลยที่ชอบความรักของเราสองคน
ครับ อันนี้ ขอบคุณ ใช่เนาะก็หลายๆคนก็พูดถึง
ใช่ก็แต่งงานเนอะก็ต้องเห็นเยอะหน่อยแหละเพราะว่าคืออย่างพี่แมนเนี่ย
ก็เป็นคนไทยแท้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีพิธีไทยทั้งหมด
ก็จะได้เห็นเราใส่ชุดไทยทั้งหมดค่ะ
แล้วก็อยากจะผมว่าดีนะผมว่ารู้สึกว่าผู้หญิงอะ
เวลาสมมุติเราอยู่ศาสนาพุทธสมมุติเราอันเนี้ยแล้วเราเราเราแต่งงาน
ผมรู้สึกว่าผู้หญิงใส่ชุดไทยแล้วมันดูสวยแบบเลอค่า
เหมือนคนสมัยก่อนมันอยากให้เขาใส่เยอะๆยิ่งใส่แล้วผมว่าเขาสวย
ก็เซ็กซี่ในแบบความเป็นไทยก็เลยรู้สึกว่าเน้นชุดไทยซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
สำหรับชุดเห็นว่าเตยเตรียมไว้ถึงเจ็ดชุดเลย ใช่ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้อีกมีเปลี่ยนอีกสี่ชุดค่ะ แล้วเราจะ โอ้โห จัดเต็ม พี่แ

อีกชุดหนึ่งค่ะเจ้าสาวก็จะเยอะนิดนึง

โอ้โห คือคือ ยังไม่ ได้เห็นเหมือนกันว่าเป็นยังไง อ่า เดี๋ยว มี
มีชื่อธีมข้างบนก็คือ ลมหาย อะไรนะแสง
แสงของลมหายใจ แสงของลมหายใจครับ
ทำให้เหมือนเดิมก็อยากจะเห็นมาก

จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กันไหมคะ งบในการจัดงาน ค่ะก็

ค่ะ
มีแน่นอนค่ะ

เจ้าสาวมีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยตลอดเลยครับ
แพ้

บอกไม่ได้ไงเซอร์ไพรส์ พี่แมนเหรอ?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

ว่าห้ากะรัตเท่าไหร่นะ ครับอะเราคู่มี คำมั่นสัญญาให้กันยังไง อ่า
ไม่มีอะไรนะครับผมก็ไม่อยากได้อะไรจากเขาเพราะวันนี้เขาก็ตกลงเป็นภรรยาผมแล้ว
ก็คือสิ่งที่เขาทำตั้งแต่เจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือการกระทำ
ผมเชื่อว่าการกระทำมันย่อมดังกับคำพูดเสมอนะครับก็อยากจะให้เขาเป็นอย่างนี้ตลอดไป
โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าผมรักเขาที่เขาเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะก็ ก็อยากให้พี่แมน น่ารักแบบนี้แล้วก็ เสมอต้นเสมอปลายเนาะแบบนี้ ตลอดไป
แล้วก็ขอบคุณมากที่ทำให้สาวลูกทุ่งคนนี้แบบมีวันนี้

ขอบคุณที่ เสียสละ
ขอบคุณที่ยอมทุกอย่าง

ขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า
เขาค่อนข้างที่จะ ชื่นชมผมกับใบเตยนะครับ
ก็ขอบคุณเพราะว่าที่ผ่านมาอะไรเยอะแยะมากมายแล้วตั้งแต่เราคบกันเนี่ย
มันมีแต่เรื่องไม่ค่อยดีทั้งที่พวกเราไม่ได้ทำอะไร
วันนี้ก็อยากให้เห็นแล้วว่าอยากให้ดูการกระทำส่วนใหญ่มากกว่า
หรือว่าอะไรที่มันหวือหวาฟูฟ่าอะไรอย่างนี้ครับ
มันมันมันไม่ได้จีรังยั่งยืนเท่ากับว่าวันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้
มันไม่ได้มองกันที่เงินทองหรืออะไรที่คนเรารักกันสองคน
ใครจะรักกันโดยไม่ต้องมีเงินทองมากมายก็ได้ครับ
แต่ว่าความรักที่มันยั่งยืนมันอยู่ที่คนสองคนที่จริงใจต่อกัน
แล้วก็จริงใจต่อสิ่งที่เราทำเหมือนที่ใบเตยเขารักเป็นนักร้อง
เหมือนที่ผมรักการแสดงอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเราจริงใจกับทุกสิ่งสิ่งนั้นก็จะตอบกลับมา
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่รักผมกับใบเตยขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงแฟนละครทุกคนนะคะ
จนวันนี้ เป็นการได้ไปใช้ชีวิตคู่นะคะโดยสมบูรณ์แบบ
ก็ขอบคุณมากที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดนะคะ
แล้วก็อยากให้นับจากนี้ก็รัก
ครอบครัวเราตลอดไปนะคะ

แต่ว่าเลิกเลิกเนี่ยเดี๋ยวเราเราดูอีกทีหนึ่งนะครับ

เดี๋ยวเราต้องดูเอ่อไม่เดือนนี้ ผมก็รอวันที่ดีที่สุด ค่ะน่าจะหลังจากนี้
ไม่ได้ซีเรียส

โอเคขอบคุณค่ะ

ดูชิงกระดิ่ง

วอ มีเรียกใบเตย
ใบเตย อยู่ไหนคะเก้าอี้ แต่ไม่ใช่
เลี้ยวซ้ายมันเปื้อน
ขอให้เวลาแม่ชาซับหน้าแป๊บนึงครับ

มันเป็นวงนะพี่

พี่ชัดค่ะ
ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้เด้อ ถ่ายรูปนะ

ชุดบังเก้าอี้อยู่ใช่ไหมคะ

เอานี้ออกไปก่อนเลยลุกลุกเอานี้ออกไปก่อน ได้พี่ ได้พี่

ได้ได้เลย

ได้ได้เลย แล้วถ่ายรูปยังอะ ถ่ายยังยังยัง
เอาแม่

ครับ
ทุกที่เลยอะ นี่แบบ ได้ยัง
พี่แนทยกมือไป เตยพี่แม่ขยับเอียงตัวเอียงนิดนึงครับทิ้งเขียนนิดหน่อยโอเค ขอขอขอขอขอหอมนิด ให้ลูกหนึ่งไหม

เตรียมตัวนะเดี๋ยวหนูเรียกให้ เอาเก้าอี้ออกมาเหรอ

เราให้แม่จุ๊บที ฮะพี่ เสร็จยัง เสร็จแล้วแม่
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ได้อะ บิดตัวฝั่งนี้บิด ตัวเต็มที่จูบไปเลยจูบก็ไม่เคยจูบมาก่อน

โอเคแล้วนะคะ ฟังนี้ด้วย
จูบเก่ง จูบเก่ง ได้แล้วค่ะ เธออยู่กันนี่ก่อนนะครับ

เอาวิดีโอนะ

ช่องสาม โอเคขอบคุณครับ